อีกหนึ่งเรื่องดีแล้วกันเป็นงานบุญเหมือนกัน
อีลำเจียกกลับมาแล้ว เออจากจากเรื่องนาคีอันนี้โด่งดังกันเป็นพลุแตกคุณผู้ชม ลำเจียก
โอ้โหเรตติ้งเขาถล่มทลายแต่ว่าตัวละครเนี่ยเหมือนจะเงียบไป
จะเจอกระแสดราม่าไงเพิ่งกลับมาได้ไม่นานคุณผ่านในโซเชียลนะคะสำหรับคุณอุ้มลักขณา
เมื่อวันก่อนเนี่ยอัพภาพเธอไปทำบุญถ่ายชีวิตโคกระบือล่าสุดค่ะ
ขอเดินทางไปร่วมบุญเป็นทริปกับเพื่อนนะคะที่จังหวัดอุดรธานี
แต่ว่างานนี้ไร้เงาของหวานใจนะคะ

ใช่กำลังใจดีขึ้นมากคุณยิ่งตอนนี้อุ้มลักษณามีการโพสต์ภาพอะไรนะ
แฟนคลับเข้าไปให้กำลังใจกันทั้งนั้นเลย
เมื่อสองวันก่อนเพิ่งมีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลนะคะล่าสุดเมื่อวานนี้
อุ้มลักษณะก็ปรากฏตัวในโลกออนไลน์อีกครั้งค่ะ
กับการรวมตัวแก๊งเพื่อนนอกวงการ
แล้วก็ในวงการบางคนอย่างคุณโบคนสนิทเขาเนาะ
พากันไปทำบุญที่คำชโนธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ
พร้อมกับถือพานบายสีรูปพญานาคที่ได้บรรจงทำมาอย่างสวยงามค่ะ
เพื่อร่วมศักระเจ้าปู่ศรีสุโธแห่งคำชโนธนะคะ
โดยดาราสาวก็มีสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยทีเดียวค่ะ
และในช่วงเย็นวันเดียวกันนะคะอุ้มลักษณะพร้อมกับเพื่อน
ก็ได้เดินทางไปกราบสักการะองค์หลวงพ่อพระพุทธพิบูลธนาพิรมค่ะ
ขออภัยค่ะพระประธานประจำอุโบสถวัดสามณีบ้านผักตบตำบลผักตบ
อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ก็ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตร
พร้อมกับแปลถวายเป็นพุทธบูชาด้วย
แล้วก็ถวายองค์หลวงพ่อแล้วก็ยังถือโอกาสร่วมทำบุญ
สร้างอุโบสถกับทางวัดสามณีค่ะ
โดยพระอาจารย์จิรานุวัฒน์กนัทศรีโลเจ้าอาวาสนะคะ

เดินทางมาที่วัดเพื่อไหว้พระขอพรแล้วก็สวดมนต์

พร้อมกับบอกด้วยว่าจะนำผ้าไตรมาถวายอีกครั้งค่ะ
ซึ่งภาพทั้งที่ปรากฏอยู่ในโลกโซเชียล
แล้วก็ภาพข่าวของเธอกับกลุ่มเพื่อนตอนนี้
ก็ยังไม่เห็นว่าจะมีคุณบอลกฤษณะ

ก็ยังติดคดีในเรื่องของการทำร้ายร่างกายเจมส์บอ

ก็ยังไม่ได้ไปไหนมาไหนด้วยกัน

ความสัมพันธ์ของคุณอุ้มกับคุณบอลเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง
จริงแล้วอาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะ
แต่ว่าก็ยังไม่ได้ออกงานยังไม่ได้ไปไหนมาไหน

แต่อย่างที่บอกแหละค่ะเชื่อว่าตอนนี้เนี่ย
กำลังใจของคุณอุ้มดีขึ้นมากแล้ว
แล้วก็ถ้าได้ไปทำบุญเนี่ยก็น่าจะสบายใจมากยิ่งขึ้นด้วย
เป็นกำลังใจให้อุ้มลักขณาก็แล้วกันนะคะ เพื่อนๆ คะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่แซ่บทุกสิ่ง และรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง กด subscribe ไทยรัฐทีวีนะคะ ตรงนี้ค่ะ กดเลยค่ะ กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ แล้วคุณ จะไม่พลาด ชมรายการดีๆ